ช่วงนี้กระถิ่นเยอะไปดูกระถิ่นที่นี่
ที่จังหวัดสกลนครเขาบอกว่าโอ้โหเป็นการรวบรวมเงินบริจาคได้เยอะที่สุด
กระถิ่นที่ว่าน่ะกระถิ่นล้านเลยนะครับ
เป็นไงสวยงามอลังการเลยนะครับ โอ้สวยมาก
ก ถิ่นสามัคคีตามภาพตามข้อความที่ขึ้นให้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เรียกได้ว่าต้นกระถิ่นตัวนี้บอกเรื่องของจำนวนเงินเลยดีกว่า
เขาบอกเลยนะว่าหลักล้านสักเท่าไหร่ที่ว่าล้านอะ
สองล้านสามโอ้โห ภาพเนี้ยบรรยากาศทั้งหมดเนี่ย
เราได้มาจากผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก ท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า
จัดขึ้นที่วัดโคกเลาะน้อยวนารามที่ตำบลขมิ้น
จังหวัดสกลนครเรียกได้ว่าคนที่มาร่วมงานครานเนี่ย
ฮือฮาฮือฮาเรียกได้ว่าชาวสกลซิตี้สกลนครซิตี้
เมืองสกลนั่นแหละฮือฮากันจริงเพราะว่าต้นกระถิ่นท้าเวสุวรรณหน้าเทพ
เหยียบหีบสมบัติที่สูงสักประมาณห้าเมตรสี่สิบมียอดรวมถึงสองล้านสามแสนบาท
โอ้โห มหาศาลเลยนะ ต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะกฐินล้านนะครับ
เรียกว่าเป็นบุญใหญ่มากจริงเลยนะครับสาธุสาธุจริง
เรียกได้ว่าใครที่มางานนี้นะเชื่อว่าองค์ปู่ท้าเวสวรรณจะมาเปิดขุมทรัพย์
เปิดโชคลาบเงินทองทรัพย์สมบัติให้กับผู้ที่มาบูชาและนับถือ
ยังไงก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
และต้องขอขอบคุณติ๊กต๊อกท่านนี้นะ
ติ๊กต๊อกตามชื่อที่ผมอ่านเนี่ยก็ชื่อว่า
และ อะไรนะ

ที่นะ อ้าวก็ได้เห็นกันแล้วนะเรื่องของวิถีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
นะคะ อยากจะไปนะรำงานกระถิ่นสักครั้งหนึ่ง

ทะเลาะแบบคนอื่นไม่รู้อะค่ะ